ทำงานของเจ้าหน้าที่สาธารณสุขนะบางทีก็ต้องแลกมาด้วยความแบบอันตรายต่างนะฮะ
โดยเฉพาะการขึ้นไปช่วยชาวบ้านเด็กที่อยู่บนเขา
ล่าสุดเหตุการณ์มันเกิดขึ้นที่บริเวณป่าทุ่งใหญ่นะเรสวน
เพราะว่าเจ้าที่เขาขึ้นเขาไปลงไปช่วยกันนำรถกระบะขึ้นไปสี่คัน
ขากลับลงมาสามคันผ่านไปได้
แต่คันที่สี่เนี่ยโอ้โหมันไปโดนแบบ
มันเป็นโครนเป็นเลนเป็นภูเขาด้วย
รถก็เลยตะแคงพลิกคว่ำแบบนี้แล้วเขาถ่ายคลิปเอาไว้ได้ด้วยครับ
จริงคลิปนี้นะจะเห็นนี่รถเขาจะขับมาก่อน
สักพักหนึ่งมันไปตกหลุมตกลมอะเนอะ
มันก็พลิกคว่ำเลยมันเป็นโครนด้วยเป็นเลนด้วย

คนที่มาสามคันหน้าก็ตกอกตกใจวิ่งเข้าไป
เหตุการณ์นี้เขาก็มีคนถ่ายเอาไว้
เฟซบุ๊คชื่อว่าสมชายทองผาภูมิพรทวี
นะฮะก็เป็นเหตุการณ์ขณะที่ทีมเจ้าหน้าที่สาธารณสุขอำเภอสังขระบุรี
จังหวัดกาญจนบุรีเดินทางเข้าไปปฏิบัติภารกิจ
ดูแลสุขภาพของชาวบ้านบนป่าบนดอยนี่แหละครับ
ในพื้นที่บ้านลิไทป้าแล้วก็บ้านสวระอ่า
บ้านสารวะนะฮะที่ตำบลไล่โว่ในพื้นที่ห่างไกลธุรกันดาลครับ
ระหว่างที่รถกระบะคันนี้เป็นคันที่สี่แล้วนะฮะลงมานะฮะ
มันเป็นเนินดินเปียกชุ่มน้ำฝนจนพื้นเนี่ยมันกลายเป็นดินโครน
จู่รถมันก็เสียหลักพลิกตะแคงไหลลงมานะฮะท่ามกลางความตื่นตกใจของเจ้าหน้าที่คนอื่นที่ไปด้วย
ก็พากันวิ่งเข้าไปช่วยตอนแรกจะเอากำลังคนยกกลับไปแต่มันยกไม่ได้
มันหนักนะฮะก็เลยต้องทิ้งไว้แบบนี้แล้วเอาคนเนี่ยปีนออกมานะฮะ
ด้านนายสุปกรณ์สุขประเสริฐสาธารณสุขจังหวัด นะฮะของอำเภอสังขละบุรี
บอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงเที่ยงของวันอังคารที่ผ่านมาครับ
มีคณะของเจ้าหน้าที่สิบเก้าคนพร้อมกับกระบะสี่คันไปช่วยเหลือชาวบ้าน
ตามภารกิจสองสามวันนี่แหละครับนะฮะแต่ว่าระหว่างทางฝนตกหนัก
ถนนมันก็กลายเป็นโครนตอนขึ้นไปมันไม่เป็นนะพอลงมามันกลายเป็นโครนนะฮะ
รถก็เสียหลักนะฮะเจ้าหน้าที่ในรถคันนี้มีอยู่ห้าคนก็บาดเจ็บกันไปนะฮะ
หลังจากซ่อมแซมรถเสร็จแล้วก็สามารถที่จะกลับไปปฏิบัติภารกิจ
จนเสร็จสิ้นตามเป้าหมายของโครงการนี้นะ
ชาวเน็ตจำนวนมากก็แสดงความชื่นชมแล้วก็ส่งกำลังใจไปให้กับเจ้าหน้าที่ทุกคนด้วย
เนี่ยรถคว่ำแล้วยังกลับไปทำงานต่อ
ทำหน้าที่ต่อนะฮะ เพราะว่าชาวบ้านเขาอยู่บนเขาบนดอย ให้กำลังใจนะ
เขาก็ต้องการเรื่องของสุขภาพอนามัยที่ดีด้วยนะครับ